สำหรับกรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ระดมผู้สนับสนุนของพักให้มาชุมนุม

ได้เวลาที่ประชาชนจะออกมาส่งเสียงด้วยตัวเอง

ตอนนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่นั่นด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันจากการโฟนอินนะคะ

อยู่ใน สถานที่แล้วนะคะ

ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้เปลี่ยนไป จากตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาเลยนะครับ
จากหลังจากที่เราปักหลักในพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
ก็บริเวณสกายวอล์กและหอกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยมีคนนะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับเขาเดินทางมา
โดยเรือนะครับมาลงที่บริเวณสถานีท่าเรือหัวช้าง
ก็พอทันทีที่เขาเดินทางมาถึงที่นี่ก็มีมวลชนออกมายืนรอรับกันอย่างคึกคักนะครับ
นะครับฉลดไปถึงสยามสแควร์นั้นมีประชาชน มาจับจองพื้นที่กันแน่นขนาดทีเดียวครับขณะเดียวกัน
กันแน่นแน่นพื้นที่เหมือนกันนะครับซึ่งทันทีที่นายธนทรเดินทางมาถึงเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เองนายธนทรได้เดินทางขึ้นจากพื้นที่หน้าหอศิลป์ขึ้นไปที่สถานีรถไฟฟ้า
ซึ่งแบบไปตอนนี้ไปหยุดรออยู่ที่หน้าหน้าสนามกีฬา ทางเข้าสถานีสนามกีฬานะครับ
ก็จะมีคนเข้ามาปักหลักชุมนุมจำนวนมากครับ
โดยเบื้องต้นเราได้คุยกับ คุณพ่อนะครับคุณพันนิกาวานิช
ก็บอกว่ากำหนดการวันนี้เองหลังจากที่นายธนทรมาถึง
ก็จะมีการ คุยกับมวลชนครับแล้วก็อ่านข้อความที่มวลชนได้เขียน
ติดโพสต์ติดแสดงออกเพื่อส่งสารส่งสัญญาณถึงผู้มีอำนาจ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเองกิจกรรมชุมนุมก็จะไปหยุดค่ะ
หลังจากมีการเคารพธงชาติในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ ที่หน้าหอศิลป์นะครับอืม ค่ะ มี เจ้าหน้าที่ค่ะ
ต้องบอกว่าเสียงเสียงค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ
สำหรับมวลชนที่ออกมาโหร้องแสดงการต้อนรับนายธนทร
มาให้กำลังใจนะครับซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไป
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายธนาธรได้ให้ให้สัมภาษณ์
ที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ

อย่างสงบนะครับขณะเดียวกันก็คงยังยังต้องจับตาดูว่าเจ้าหน้า
หลังจากเหตุการณ์การชุมนุมครั้งนี้โดยเฉพาะหลังจาก สิบแปดนาฬิกาไปแล้วนะครับ
รวมพลคนอยากเลือกตั้งนะครับ ที่ เคยถูกดำเนินคดีไปแล้ว บริเวณนี้ครับซึ่งตอนนั้น เองเป็นการ ค่ะ อืม ค่ะ

แล้วก็มีการแจ้งข้อหาผู้ชุมนุมเรื่องของการฝ่าฝืนมาตราเจ็ด
ของระบอการของพรบการชุมนุมปีห้าแปดนะครับ
โดยบอกว่าเป็นการร่วมกัน ในที่สาธารณะในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากเขตพระราชฐานครับ
ซึ่งก็ต้องจับตาดูว่าหลังจากมีการชุมนุมวันนี้
แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อนนั้น อ่า ค่ะ
นายธนทรจะถูกดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
ตอนนี้ บรรยากาศล่าสุดสดประชาชนเริ่มยกมือหัวร้องดีใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเรายังเข้าไปไม่ถึงตัวนายธนทรนะครับตรงนี้
ค่ะคุณเจนศักดิ์คะมี

เราเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งศูนย์ประสานงาน
แล้วก็ตอนนี้บริเวณแยกประทุมวัน
ก็จะมีตำรวจตั้งแถวอยู่ตรงฟุตบาท
เพื่อไม่ให้ประชาชนหรือมวลชนเนี่ยลง

เพื่อไม่ให้กระทบกับการจราจรครับ อ่าค่ะ

การจราจรเป็นยังไงบ้างคะ ติดขัดไหมคะ?
หรือว่ายังสามารถ สัญจรได้ตามปกติอ๋อ
ครับวันนี้เป็นเป็นที่น่าสังเกตนะครับ

ค่อนข้างจะติดอยู่แล้วครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับค่ะ

ของคนที่จะเดินทางจากมาบุญคลอง
ถ้ามายังหอศิลป์หรือจะเดินทางไปสยาม

คนแน่นทุกตารางนิ้วจริงครับ อ๋อค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเจนศักดิ์คะ

ตามจุดต่างนะคะ ก็ติดตามกันต่อได้

เรามีรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชมทราบแน่นอน ค่ะ

ใช่ก็มีเสียงจากทางสองโฆษกพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
ห่วงเรื่องของการปลุกเร้ากระแสสังคม
เพื่อจะเป็นการกดดันสารรัฐธรรมนูล
คืออยากจะให้ไปสู้กันในศาลมากกว่าเนี่ยนะคะ

คือตอนนี้หลายคนที่เห็นภาพนี้
นึกถึงภาพที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต

อ่า ฟังเสียงของทางโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กันก่อน อ่า
นะคะทางนายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
บอกว่าคนที่ถูกฟ้องคดีเนี่ยก็ไม่มีใครหรอกที่คิดว่าตัวเองได้รับความเป็นธรรม
แต่สิ่งที่นักสู้ต้องทำก็คือการนำความจริงไปให้สารรัฐธรรมนูลได้รับรู้
ทุกฝ่ายสามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่
แต่ถ้าเป็นการนำเอากระแสภายนอกมาปลุกเร้าภายนอกเป็นมาตรการในการกดดันศาลเนี่ย

อีกทั้งคดีนี้ไม่สลับซับซ้อนนะคะ
พิสูจน์ว่าเป็นเงินที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ส่วนนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็มองว่า
การกระทำของนายธนทรเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวที่สุด
คำนึงถึงประโยชน์ตัวเองเป็นหลักทั้งทั้งที่บ้านเมืองสงบมา

พักอนาคตใหม่ก็นำปัญหาต่างๆมาสู่การแก้ปัญหาในสภา
และพักอนาคตใหม่ก็ยืนยันตลอดว่าจะไม่มีการปลุกม็อบลงถนน
แต่วันนี้นายธนทรออกมาปลุกระดม
ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาเหมือนในอดีตที่บ้านเมืองเคยเสียหายนะคะ
ส่วนพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ดูแลความมั่นคงบอกว่าสั่งการให้ตำรวจดูข้อกฎหมายค่ะ
ว่ามีการกระทำผิดอย่างไรหรือไม่

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากนี้ก็สั่งการให้อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนบริเวณดังกล่าว

โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไม่ให้เกิดเหตุแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมครั้งนี้ค่ะ